เรามาอธิบายกติกากันดีกว่านะ

ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนไปนั่งที่เครื่อง เล่น มาที่

พอหยุดปุ๊บมีเวลาสิบวินาทีในการข้ามช่องแคบไปให้ได้
พอข้ามไปแล้วปุ๊บเราจะมาเฉลยกันว่าสิ่งที่คุณตอบมันถูกหรือเปล่า
ในรอบโบนัสคูณสองทีมแชมป์จะต้องตอบคำถามเพียงข้อเดียว

โดยจะต้องผ่านเครื่องเล่นควงสว่านผ่านช่องแคบของเราไปให้ได้ก่อน
กติกาคือผู้แข่งขันทั้งทีมจะต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่หมุนอยู่ตลอดเวลา
เมื่อเก้าอี้หยุดจะต้องผ่านช่องแคบของเราไปให้ได้ภายในเวลาสิบวินาที
โดยมีโอกาสเพียง สาม ครั้ง

เพลงคนกับควายเป็นเพลงของวงคาราวาน
สองเพลงขายควายช่วยแม่ เป็นเพลงของวงคาราวาน
เพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเพลงของวงคาราบาว
เพลงเสพตายขายคุกเป็นเพลงของวงคาราบาว
และข้อห้าเพลงคนจนมีน้ำใจเป็นเพลงของวงคาราบาว
อันแรกก็ถูกอันที่สองอะขายควายช่วยแม่ผิด
สองสี่ ห้า ผิด เพลง กำนันผู้ใหญ่อะถูก คารา บาวผมเป็นผู้ใหญ่พี่ ห้าก็ ผิดเหรอ

เพลงคนจนมีน้ำใจเนี่ยชื่อเพลงผิดอันนี้ผิด

แล้วมันคือถูก เสพติดเสพติด เนี่ย สองสี่ห้าผิด

หนึ่งกับสามเป็นข้อที่ถูก

พี่สู้พี่ ถอยหน่อยพี่ ดีมากอย่าไปคิดว่า
จุดนู้นนั่นแหละ ไปสิบวินาที

นี่แหละครับคือสายตาที่มุ่งมั่น
มีสติสมาธิจดจ่ออยู่กับปลายทาง

ถึงจังหวะที่ต้องเดินเท่านั้นแหละครับ
โอ้ยปลายทางที่มีในตอนแรก
ดับวูบตกน้ำจม ว้ายเสียดาย
ทนที่เก้าอี้เลยครับ แทนก็รู้ว่าถ้าแทนทำไม่ได้อะแทนจะเจอกับอะไรบ้าง โอ้โห
ถ้าพร้อม แล้ว คนที่สองไปครับ ทำได้ ทำได้

ดีว่ากว้างไว้ดีมาก เบามาก

และคุณแทนเองก็ใช้ทฤษฎีโฟกัสที่ปลายทางเช่นกัน
นี่ไง มุ่งมั่น จริงจัง มั่นใจ
คุณแผนจะไปถึงปลายทางหรือไม่
ดูครับ ดู ดู มาถึงกลางทางแล้ว
แล้วแล้วแล้วแล้วก็ตกน้ำ
ทฤษฎีนี้สอนให้รู้ว่า
ใช้ไม่ได้ผลกับคุณแคน
เอาละฮะคนที่สามถ้าพร้อมแล้วไปครับ

จิตเราคิดว่ามันไม่ได้มึนหัวมันก็จะไม่มึน
ใช่ แล้วหมุนเบามาก

ถ้าไหวเดินมองไกล

เฮ้ย

ไอ้นี่มันจะไปจับมือดีใจกับเพื่อนมัน

ขึ้นมา เอาไปเล่นที่บ้านไหม

ขนาดเครื่องเล่นของเราเวียงแรงขนาดไหนก็ยังยิ้มสู้
และเขาก็คือความหวังสุดท้ายของทีม
และแล้วสไลด์ตัวเองไปถึงปลายทางจนได้
โอ้ยจังหวะสไลด์นี่เสียวแทนจริงๆ ไม่เชื่อ
ต้องเชื่อครับว่าเขาทำได้นะครับผ

ว่าที่ตอบไปว่าถูกหรือเปล่านะครับ

คนจนมีน้ำใจเป็นเพลงของวงคาราบาว

ไม่มีเพลงนี้มีแต่เพลง

ถูกต้องอยู่ในอัลบั้มอเมริโกย
เพลงขายควายช่วยแม่
เป็นเพลงของวงคาราวาน

ไหลนี่ยายขายหมัก

เพลง คนกับควาย
เป็นเพลงของวงคาราวาน

ฮะ คนกับควายทำนาภาษาคน

สองพันห้าร้อยสิบแปด เพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเพลงของวงคาราบาว

อยู่ในอัลบั้มแจกกล้วย นะฮะ อะเพลงเมื่อกี้ติดติดอยู่ตรงนี้ อ่า

เป็นเพลงของวงคาราบาว

เราเราอะไรเรา เราเอาผิดใช่ไหม บอย

รู้สึกว่ฮะ

จริงเหรอ?

แล้วทำไมเมื่อกี้ ไม่บอกเพื่อน เออ

มีใครฟังผมที่ไหนล่ะ ฮะ

เสียดายมากเพราะว่าถ้าไม่งั้นจาก สามหมื่น เป็น หกหมื่น ทันทีเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรรับไปเลย สามหมื่น บาท

อยากให้สองคนเนี่ยรวมเงินกันแล้วได้ หกหมื่น บาทไป
แต่ทำไม่ได้นะฮะคุณเฟิร์นได้ไป สองหมื่น บาท
ทีมคุณพี่เจี๊ยบได้ไป หนึ่งหมื่น บาท

โอ้โหนะฮะถ้าเกิดมีโอกาสผมจะต้องมาให้ได้ครับ
เป็นรายการที่เอ่อสนุกมันแบบท้า
คลายตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลยครับผมถ้ามีโอกาสผม
ตอแหลมากเลย อ๋อ
สนุกครับใช่ครับผมจะต้องมาอีกครั้งหนึ่งครับ

เจี๊ยบ คุณเฟิร์นแล้ว
สำหรับหนูนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ

อ๋อ ฉันก็อยากไปแข่งกับทีมอื่นไม่ใช่ทีมแก

เรียกพ่อแกออกจากบ้านเนี่ยแล้ว
พ่อไม่ออกจากบ้านหรอก พ่อไม่มีงาน เออไอเราก็ลืมข้อนี้ เอาละครับ
ขอบคุณทั้งสองทีมมากนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
และต้องขอขอบคุณครับอีซูซู
ขอบคุณครับ

เจอกันใหม่วันพุธหน้าเวลาสี่ทุ่มสี่
โดยประมาณทางไทยรัฐทีวี
โปรดติดตามตอนต่อไป